ดูเหตุการณ์บนรถเมย์กันหน่อยกันละกันนะครับ
รถเมคันนี้คนขับก็ขับอยู่ดี
กระเป๋ารถเมย์เขาก็ยืนเตรียมทำหน้าที่นะฮะ
ถ้าลูกค้าขึ้นมาก็จะไปเก็บเงินใส่แก๊บแก๊บแก๊บแก๊บแก๊บแก๊บ
ปรากฏว่าผู้โดยสารคนนี้เป็นผู้ชายมีอายุหน่อยครับ
เดินมาข้างหน้าแล้วฟาดมือใส่คนขับ
มันมีภาพหลักฐานไปดูครับคุณขวัญและคุณผู้ชมครับ

คือมันเร็วมากแล้วในรถ นี่ นี่นี่นี่

คือเดี๋ยวนี้เขามีกล้องหมดคุณแต่ดิฉันกำลังงง
แล้วลุงแกลุกไปฟาดคนขับทำไม

ลุงเลยป้ายพอกดกริ่งจะลงมันเลยป้ายมาแล้วจะลง
คนขับไม่จอดให้เพราะมันจอดนอกป้ายไม่ได้
จังหวะนั้นลุงก็เลยฟาดมือเข้าให้ฮะ

ดูนะจังหวะนี้นะฮะนี่นี่จังหวะนี้ เห็นไหม อุ๊ย
ผู้โดยสารที่นั่งข้างหลังยังสะดุ้งเลยอะ

แล้วเดี๋ยวเธอก็เนี่ยจะยก
ยกถุงผ้าของเธอดูนะฮะคุณผู้ชม

บอกว่าคุณลุงคนนี้ทำไมถึงต้องเอามือไปฟาด
โดนหน้าคนขับรถเมย์ด้วย
ทีมข่าวของเราไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ไปคุยกับคุณ
ธัญบูรณ์อายุ ยี่สิบสี่ ปี
เป็นคนขับรถเมย์สาย ยี่สิบหก ปอ มีนบุรีอนุสาวรีย์ชัย

ผู้หญิงคนนั้นคือคุณอภิรดีอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีครับ
เล่าให้ฟังบอกว่า สิบเก้า ตุลาคมเนี่ย
รถเมย์ที่เขาขับเนี่ยยี่สิบหกปอมีนบุรีอนุสาวรีย์ชัย

เป็นรถเที่ยวขาออกมุ่งหน้ามีนบุรี

ปรากฏว่าคุณลุงคนที่เอามือมาฟาดเนี่ยนะฮะ

แต่ไม่ยอมกดกริ่งตอนนั้นไง
คือรถเนี่ยเลยป้ายมาแล้วแล้วคุณลุงอาจจะเพิ่งนึกได้

ก็เลยกดกริ่งทันทีเอ้ยเลยแล้วต้องลงต้องลงต้องลง
แต่รถจอดไม่ได้เพราะมันอยู่นอกป้ายแล้ว

ลุงก็เลยทะเลาะกับคนขับเล็กน้อย
คนขับก็อธิบายว่าลุงผมจอดให้ไม่ได้จริงนะ
แต่ลุงไม่ยอมก็เลยเกิดเหตุการณ์ตามในคลิปจังหวะนี้ฮะเนี่ย
เอามือฟาดเข้าไปหลังแหวนเข้าไป
ถามว่าพี่แล้วพี่โดนตรงไหนเนี่ย
โอ้เขาโดนเข้ากระเดือกผมเลยอะหลังมือเขาอะ
นี่นะฮะจนกระเป๋ารถเมย์ก็ตกใจรีบวิ่งมาห้าม
แล้วบอกกับลุงว่าลุงใจเย็นนะ
ลุงยังไม่ต้องลงก็แล้วกันเดี๋ยวไปลงที่โรงพักเลย

คุณลุงพยายามขอโทษแบบบ่ายเบี่ยงอันนี้ทางฝั่งของรถเมย์บอกนะฮะ
และจะขอลงที่ป้ายรถเมย์ข้างหน้ารามอินทราร้อยเก้า

จบตรงนี้แล้วคุณลุงก็ลงป้ายหน้า

นี่นะฮะโดยที่ไม่ทันได้ไปโรงพัก
แต่อย่างไรก็ตามฝั่งรถเมย์แจ้งความแล้วนะครับ
จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อ สิบเก้า ตุลาล่าสุด
จนถึงตอนนี้เหมือนคดียังเงียบๆอยู่เลยฮะ

แต่ลุงมาอยู่ดีมาปากใส่ผม

ล่าสุดเราตรวจสอบไปที่โรงพักบางชันนะฮะ
ถามความคืบหน้าคดีทางผู้กำกับการโรงพักแห่งนี้บอกว่า
พยานหลักฐานมันชัดมาก เนี่ยก็สามารถที่จะเข้าเกณฑ์ เออ ใช่
เรื่องทำร้ายร่างกายโดยใช้มือไม่ได้ใช้อาวุธร้ายแรง
ถามว่ามีบาดแผลไหม ไม่ได้มีบาดแผล ค่ะ
แต่ก็สามารถที่จะดำเนินคดีได้นะครับ
เดี๋ยวจะเชิญผู้เสียหายมาให้ปากคำหรือว่าตรวจร่างกายเพิ่ม
ตอนนี้ก็ผ่านมาหลายวันแล้วนะครับคุณตำรวจ
ส่วนคนก่อเหตุเบื้องต้นคาดว่าดูจากรูปภัณฑ์สันฐาน
อายุน่าจะสักหลักหกหรือหลักเจ็ดไม่หกสิบก็เจ็ดสิบครับ ค่ะ
อาจจะอารมณ์ชั่ววูบจังหวะนั้นคืออยากจะลงแต่ไม่ให้ลงอะ
แล้วก็เลยป้ายมาแล้วด้วยก็กลัวว่าจะย้อนไกลหรือเปล่า
ตอนนี้ยังไม่สามารถระบุตัวตนได้
แต่อยู่ระหว่างการสืบสวนสอบสวนขยายผลนะฮะ
ยืนยันว่าตำรวจจะดำเนินการอย่างเต็มที่และให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่าย
เดี๋ยวมีความคืบหน้าเพิ่มเติมรายงานให้ทราบต่อไปนะฮะ